ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเรื่องนี้ทำเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โรงพักนี่แตกตื่นฮือฮากันมาก
เพราะว่ามีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งน่าจะเป็นสามีภรรยากันแหละครับ
วิ่งแตกตาตื่นเลยนะเข้าไปที่โรงพักแล้วบอกว่าช่วยเมียผมด้วยช่วยเมียผมด้วย
เกิดอะไรขึ้นไปดูพร้อมพร้อมกันค่ะ คุณผู้ชมรถเก่งคันนี้แหละคันเกิดเหตุนะ
ขับมาถึงภายในสภ.วิเชียรบุรีตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ขับมาอย่างไวอะค่ะ
จนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องวิ่งมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
พอเข้ามาดูก็เห็นเนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบเอ็ดปี
ใกล้คลอดแล้ว นอนใกล้คลอดท้องท้องแก่เต็มที่แล้วเนี่ยนะคะ
โดยทางพันตำรวจโทปริญญาพานสวัยรองผู้กำกับสภ.วิเชียรบุรีเขาบอกว่า
ตอนที่นั่งกินข้าวกันอยู่ดีเนี่ยจู่รถเก่งคันนี้ก็ขับตรงมาที่สพแห่งนี้อย่างเร็ว
พอมาจอดปุ๊บผู้ชายคนนึงวิ่งลงมาจากรถด้วยท่าทางตกใจแล้วก็ตะโกนมาเลย
ช่วยเมียผมหน่อยครับช่วยเมียผมหน่อยเมียผมนอนอยู่เบาะหลังปวดท้องกำลังจะคลอดลูกแล้ว
เท่านั้นแหละค่ะพี่ตำรวจก็เลยประสานไปยังโรงพยาบาลวิเชียน
และรถกู้ชีพเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีให้มาช่วยเหลือทำการขนย้ายคุณแม่รายนี้ไปนะคะ
ก็สามารถช่วยได้ทั้งแม่ทั้งลูกแหละปลอดภัยโล่งอกไปตามกัน
แต่สิ่งหนึ่งสิคุณผู้ชมที่ยังไม่จบคือเรื่องราวของคนที่มาเอาใจช่วย
ชาวบ้งชาวบ้านแถวนั้นน่ะไม่ไหวไม่ไหวนะพามาดูค่ะมาส่องมามอง
ไม่ได้มาให้กำลังใจแม่ลูกนะครับมาดูทะเบียนรถกู้ภัยอะค่ะ
รวมถึงเลขทะเบียนรถเก่งด้วย ก็เป็นความเชื่อเขาแหละ โอ้ นั่นเด็
ว่าว่าแม่ที่คลอดลูกเนี่ยอาจจะเป็นโชคดีไงคนจะเกิดถือว่าคนมีบุญไง
ก็ไปดูซิว่าเขาเกิดที่รถคันไหน แต่คุณแม่กับคุณลูกปลอดภัยดีแล้ว
ภัยดีค่ะได้รับความช่วยเหลือจากหลายเจ้าหน้าที่ภาคส่วนนะคะ